ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมาหลายคน

ซื้อของหรอกค่ะ เพราะว่าเปิดร้านอยู่จ้า บ้านสุนารีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ และด้วยความที่ไม่เคยเปิดร้านอาหารมาก่อนนะเนาะลูกค้าเนี่ยมารอ จริง
ตั้งแต่หกโมงเช้ากรูเข้ามาไม่ขาดสายแม่สู่ของเราเลยสารภาพว่า
วันนั้นเนี่ยบริการแบบมั่วซั่วไปหน่อยนะแต่ก็โชคดีลูกค้าเนี่ยเข้าใจ
บางคนเนี่ยก็มาช่วยเสิร์ฟอาหารให้ด้วยนะ
ต้องขอบคุณแขกทุกท่านมาตั้งแต่เช้ายันแบบมืดเลยค่ะ
คือเราเป็นมือใหม่นะ ลูกหลานทุกคนที่จัดเซตไว้
เดี๋ยวคนนี้ทำหน้าที่นั้นนี่สรุปแล้วมั่ว มั่วสุด
แต่ลูกค้าก็เข้าใจนั่งขำกันเออพี่ชูใจเย็นนะใจเย็น
เขาบางทีเขาก็มาช่วยเราด้วยมาหยิบน้ำอะไรอย่างนี้
คือเราจัดแจงเราก็ไม่เคยเปิดครั้งแรกใหญ่
เคยเปิดร้านแล้วก็ไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
เออไหนนะคะมาเจอแม่สุมีหรือจะไม่ถามถ่ายเรื่องเหลือเชื่อ
คุณสุนารีนะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้านะ
ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับข่าวดีหลังจากไปไหว้ขอแม่ชีบุญเรือน
ที่วัดสัมพันธวงศ์ซึ่งเขามีตำนานเล่าขานกันมาว่า
แม่ชีบุญเรือนเนี่ยนะเป็นเท้าย่าโมกลับชาติมาเกิด
ปรากฏว่าขายที่ดินมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะได้ด้วย
ได้ค่าในหน้ามา สามเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยล้านบาท
โอ้ไปคิดกันเอาเองดีกว่า โอ้ก็เยอะอยู่นะ

คิดเป็นจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ก็คือถือว่าเป็นโชคใหญ่ค่ะ

กว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซะอีกค่ะ
คุณแม่ไปไหว้แม่บุญเรือนมา อ่านั่นแหละ
เราไปขอท่านเราไปขอท่านไปร้องเพลง
แล้วบอกท่านว่าขอได้ไหมขอให้ลูกได้เงินมาง่ายสักครั้งหนึ่งได้ไหม
แม่ชีบุญเรือนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นย่าโมกับชาติมาเกิด
คุณแม่ไปไหว้ปุ๊บเหมือนสัมผัสได้นะ
มันก็วืบจากที่จะไม่ได้ไปร้องในวันที่เจ็ด
ที่ครบรอบวันละสังขารของแม่บุญเรือนนะนะ
ก็กลายเป็นว่าต้องไป
มูลค่าที่เขาซื้อขายมันอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าล้าน
ตอนบ่ายมีคนโทรมาก็คือคนที่เขาไปประสานที่เป็นในหน้าอีกทีนึง
เขาบอกมีบริษัทที่เขาไปดูที่มาเขาสรุปว่าเขาเอานะ
ขนลุกขนพองเลยอายุท่าน ก่อนละสังขาร
ไม่แน่ใจเดี๋ยวผิดพลาดแต่ว่าถึงณวันที่เจ็ด
ที่ถ้าท่านยังอยู่อายุท่านจะหนึ่งร้อยยี่สิบหกปี
ถ้าท่านยังอยู่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีเข้าใจนะ

ท่านอยู่มานาน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี บอกว่าเออเข้าใจนะ

ท่องอยู่เห็นไหมนะอันนี้เป็นความเชื่อทางใจนะคะ
แต่ที่ทำแน่เลยคือนี่ไงเป็นในหน้าทำมาหากินนะจ๊ะ

ไม่ต้องรอเรื่องของโชคของลาบก็ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม